มาณช่วงค่ำของวันเสาร์พ่อเลี้ยงกับแม่ของน้องวัยสามขวบ
แล้วก็บอกคุณหมอบอกว่าน้องหกล้มแล้วไปหมดสติในห้องน้ำ
แต่ทีนี้คุณหมอเนี่ยบอกว่ามันก็พอไปตรวจร่างกายน้องให้ละเอียดเนี่ย
มันไม่ตรงกับที่พ่อแม่ให้ข้อมูลมา
แล้วก็น้องได้รับการรักษาอยู่แป๊บหนึ่งน้องเสียชีวิต
คุณหมอก็มีการชนะสูตรศพ
พบว่าไอ้ที่พ่อเลี้ยงแจ้ง
ที่แม่แท้แจ้งมาว่าลูกแค่ล้มในห้องน้ำมันไม่ใช่
คือชุดข้อมูลที่พ่อเลี้ยงกับแม่แท้ของน้อง
ให้มามันไม่สอดคล้องกับบาดแผล
แล้วก็อาการที่จะนำไปสู่การเสียชีวิตของน้องค่ะ
ที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกาลสิน

ส่งไปที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น

พาพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิต
หลังจากน้องป่วยอาการหนักเลยค่ะ
ถูกส่งต่อมาจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุชินาราย
มารักษาที่โรงพยาบาลกาลสิน

คุณหมอจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะไปตรวจสอบบาดแผลของน้อง
พบว่าบริเวณหน้าผากมีอาการ ปูดบวม
ขอบตาบวมมีรอยเขียวช้ำ
และกระดูกข้อต่อบริเวณศอกแขนซ้าย

ซึ่งทั้งจากการสอบประวัติผู้ป่วย

เด็กเนี่ยหมายถึงน้องผู้เสียชีวิตเนี่ยวิ่งหกล้ม
แล้วต่อมาในวันเกิดเหตุ
น้องไปฟุบหมดสติในห้องน้ำนะคะ
แต่เนื่องจากว่าบาดแผลตามร่างกายอย่างที่บอกไป
ตามร่างกายของน้องมันขัดแย้งกับประวัติผู้ป่วย

กับแม่แท้ของน้องเป็นคนให้ไว้นะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะจริงแล้ว
น้องถูกทำร้ายร่างกายมาก่อนหรือเปล่า

เป็นการเสียชีวิตแบบธรรมชาติผิดธรรมชาติ
ทางตำรวจสพเมืองกาลสินแล้วก็แพทย์ผู้ทำการรักษา

แล้วส่งไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตโดยละเอียด
เพราะพอคุณหมอที่รักษาเขาพบพิรุธแบบนี้

ใช่ค่ะขณะที่ครอบครัวของเด็กตอนนี้คุณผู้ชมก็พิรุษเข้าไปอีก
เพราะไม่ให้ข้อมูลใดกับผู้สื่อข่าวนะคะ
แล้วยังไม่ให้ข้อมูลใดกับตำรวจด้วยค่ะ
ด้านตำรวจสพกุชินารายบอกว่ารับทราบเรื่องนี้แล้ว
แต่ยังไม่มีญาติหรือผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความ

ต้องรอผลการชนะสูตรพลิกศพของน้อง
ก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายกับคนที่เกี่ยวข้องต่อไป
ซึ่งเดี๋ยวจะประสานงานกับตำรวจสพเมืองกาลสินอีกครั้ง
คือเรื่องที่เกิดขึ้นมันเกิดในสองท้องที่
จุดเกิดเหตุอยู่ในท้องที่รับผิดชอบของสพกุชินาราย
แต่ที่ไปเกี่ยวข้องกับสพเมืองกาลสิน
เพราะว่าส่งศพน้องไปที่นั่น

นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสินบอกว่า

พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาลสินแล้ว
ให้ไปประชุมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
เร่งดำเนินการตรวจสอบเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆ

ต้องให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของน้องที่เสียชีวิต

เด็กตกเตียงหกล้มเองหรือไม่อันนี้ต้องตรวจสอบ
แต่ถ้าเกิดว่าหากเด็กถูกทำร้าย
คนทำจะต้องถูกดำเนินคดี
กำชับให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการกฎหมายอย่างถึงที่สุด
แม้ญาติจะไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตก็ตาม

เพราะญาติบอกว่าตกเตียงหกล้ม
หรือคุณไปทำอะไรกับเด็กกันแน่

ผู้สื่อข่าวค่ะมีโอกาสพูดคุยทางโทรศัพท์

ชื่อว่าคุณพงวัฒน์นะคะ
คุณพงวัฒน์เป็นพ่อแท้ของน้องผู้เสียชีวิต
ให้ข้อมูลบอกว่าเพิ่งจะทราบข่าวว่าลูกชายเสียชีวิต
เมื่อวานนี้คือสิบสองตุลาคม
จากการสอบถามเพื่อนในจังหวัดกาลสิน

เสียชีวิตไปตั้งแต่สิบตุลาคมแล้วนะคะ
มารู้คือ สิบสอง ตุลาคมตกใจแล้วก็เสียใจช็อกมาก
เพราะไม่คิดว่าลูกชายจะเสียชีวิตแบบกระทันหันแบบนี้
ปัจจุบันคุณพ่อแท้ของน้องผู้เสียชีวิต

คุณพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงหลังมันก็แปลกนะ
เพราะว่าอดีตภรรยาที่เลิกรากันไป
คือน้องผู้ตายไปอยู่กับภรรยาเขานะคะ
คืออดีตภรรยาไม่อยากให้ติดต่อไปหาลูก
เพราะ อดีตภรรยาอ้างว่ามีครอบครัวใหม่แล้ว

ไปแจ้งความกับตำรวจเพราะติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชาย
แล้วก็ไม่เชื่อว่าบาดแผลที่พบบนร่างกายน้องเนี่ย
เกิดจากการตกเตียงหรือหกล้มในห้องน้ำ
โดยเฉพาะบริเวณหน้าผากแล้วก็กระดูกแขนที่หลุด
เหมือนลักษณะคือพ่อเปรียบเทียบเหมือนคนตกตึกสองชั้นนะคะ